เสียไหมมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะไม่สวมใส่หมวกกันน็อก
ทีนี้เนี่ยตำรวจสพเมืองกระบี

ตรวจขันการจราจรนี่แหละค่ะปรากฏว่า

ไม่ยอมให้ตรวจค้นเพราะว่า
ตำรวจไปเห็นว่าเอ๊ะลักษณะคือ
มันมีกระเป๋าต้องสงสัยก็เลยอยากจะขอตรวจค้น

ไม่ยอมจริงนะคะแถมลองภูมิ
เรื่องกฎหมายกับตำรวจด้วยไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ
ผมไม่ตามเหตุผลแต่พอผมไม่คุณคุณก็จะจับลูกน้องคุณก็จะจับผมอย่างเดียว ไม่เขาบอกว่าเขาจะจับผมจับเลยจับเลยคุณนึกออกไหมเขา ข่มขู่ ผม คุณ จะให้ ใครครับไม่มีใครจับคุณครับ โอ้โห พูดน้ำไหล ไฟดับเลยนะ ไม่ เว้นวรรคให้ตำรวจได้พูดบ้างเลย ขึ้น นี่ขึ้นมากนะ หายใจ ไม่ทัเออ
รู้ไหมว่าทำไมถึงกล้าเถียงกับตำรวจขนาดนี้
พี่เรียนมาพี่เรียนรัฐศาสตร์และพี่เรียนเนติด้วย
ทีนี้ก็เลยตั้งคำถามกลับไปที่ตำรวจว่า
ตำรวจมาตรวจค้นผมได้ยังไง
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบ
คุณไม่มีสิทธิ์ตรวจค้นเขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่ตำรวจบอกว่ามันมีสิทธิ์ตรวจค้นตำรวจมีสิทธิ์ตรวจค้น
เพราะลักษณะมันมีพฤติกรรมต้องสงสัย
คุณเห็นกระเป๋าไหมกระเป๋าที่เขาพกมาด้วยเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเอ๊ะขอตรวจค้นหมวกกันน็อก ก็ไม่ยอม
แล้วสุดท้ายขอตรวจค้นกระเป๋าคือลักษณะมันต้องสงสัยไง
ว่าเอ๊ะทำไมหวงเป็นพิเศษเพราะว่าก่อนหน้านี้
ตำรวจสพเมืองกระบี่พันธ์ตำรวจตรีสุธิวัฒน์อุ่นเสียม
เป็นสารวัตรจราจรซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ให้ข้อมูลบอกว่าจริงแล้วเนี่ยการตั้งจุดตรวจของตำรวจเนี่ย
สามารถไปตรวจค้นแล้วนอกจากตรวจค้นเรื่องของการจราจร
สกัดเรื่องของการทำผิดกฎหมายจราจรแล้ว
ไปพบวัยรุ่นในพื้นที่เนี่ยค้ายาเสพติดเนี่ยเขาได้จากตรงนี้มาเยอะ
เขาก็เลยขอตรวจค้นซึ่งมันก็เป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
แต่เจ้าหนุ่มคนนี้เขาไม่ยอมให้ตรวจค้น

ใช่ไงเขาบอกว่าเหตุผลที่ไม่ตรวจค้นเพราะอะไรรู้ไหมกลัวโดนยัดข้อ

คุณผู้ชมตำรวจก็ต้องใช้เวลาในการอธิบายยกใหญ่แล้วค่ะ
ล่าสุดก็เจอยาติดอยู่ในกระเป๋าพายแบบนี้นะครับ ซึ่งในเนี้ยถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์ใจก็ให้ ผมเข้าใจ
ตรวจค้นก็คือให้ดูนะครับเสร็จแล้วก็จบกันไม่มีอะไร ไม่ใช่ว่าจะมายัดข้อหาไม่เคยมีนะครับถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์ใจก็ไม่มีก็ไม่มี แค่นั้นครับ เออแล้วคุณสงสัยก็แล้วถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์ใจก็ อ่าอ่า อ่า อ่า ผมผมติดใช่คุณพูดถูกพูดทุกอย่างผมไม่เถียงคุณเลย
นี่แหละค่ะตำรวจที่อยู่ในคลิปก็คือ
พันธุ์ตำรวจตรีสุธิวัฒน์อุ่นเสียมนะคะ
เป็นสารวัตรจราจรสพเมืองกระบี
ท่านก็พยายามที่จะอธิบายว่า
ตำรวจสามารถทำอะไรได้บ้างก็เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ
ที่สุดแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะ
ก็พยายามที่จะลองของลองภูมิเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ

ก็คือหนึ่งขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่

ขับรถจักรยานยนต์ไม่สวมใส่บวกนิรภัย
ข้อหาไม่พกสำเนาทะเบียนรถในขณะขับขี่
แล้วข้อหาที่สี่คือขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะคะ
ทีนี้ถามว่าเจ้าตัวยอมรับไหม
แต่ผมปฏิเสธทุกข้อหาคุณเข้าใจไหม เดี๋ยวงงเดี๋ยวก่อน
ยอมรับแต่ปฏิเสธแปลว่าอะไรอะมันย้อนแย้ง
เขายอมรับแต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เขาจะไปสู้ในชั้นศาลเขาบอกแบบนี้

ทำไมไม่ทำครับ อายุเท่าไหร่ครับ ถ่ายดีครับไม่ทำแบบขี่อายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่ครับ ยังไม่ได้ทำ อายุ
ผมอายุยี่สิบกว่าแล้วครับ ยี่สิบกว่าแบบขี่ตอนอายุอายุเท่าไหร่
ผมไม่มีเวลา ทำตอนนี้เท่าไหร่ครับผมถามก่อนในฐานะผู้ใช้รถใช้ถนน ไม่ผมจะผิด
คุณก็ว่าไปผิด แต่คุณคุณจะมาอะไรกับผมลาวนี่ ก็เลยผมผมถาม

ผมไม่ได้ทำ สำเนาคู่มือรถทำไมพกพา ทำไมทำไมพกพาครับ อ่า อะไรนะ สำเนาคู่มือรถ สำเนาคู่มือรถ

ไม่ถ้าไม่มีในรถคือไม่มี อ่าก็ทำไมไม่พกพาครับ
ผมปฏิเสธหมดเลย ผมปฏิเสธหมดเลย โอเค ครับ ผมปฏิเสธหมดเลย ปฏิเสธหมดเลยครับได้นะครับ หมวกไม่ใส่นะครับ ถ้าเกิดถ้ามีหมวกเดี๋ยวท่านแสดงหมวกเลย หน้า

เริ่มโดนซักอ้าวสำนักรถทำไมไม่มีอ้าว

อายุเท่าไหร่ผมอายุยี่สิบกว่าแล้ว
เท่าไหร่อะยี่สิบกว่า เออยี่สิบกว่าอ่า
คุณผู้ชมอยากลองภูมิเรื่องของข้อกฎหมาย

หลังจากเกิดคลิปนี้เขาเป็นคนถ่าย

กะว่าจะเล่นงานตำรวจแต่กระแสมันตีกลับ

เขาเองเรียนปริญญาตรีรัฐศาสตร์
และศึกษากฎหมายเพิ่มเติม

ทีนี้เขาบอกว่าสาเหตุที่ไม่ให้ตรวจค้นเนี่ย

ห้ามตำรวจตรวจค้นในที่สาธารณะ
เว้นแต่มีเหตุต้องสงสัยก็

ทีนี้เขาอาฆาตตำรวจนะบอกตำรวจแบบนี้เลยบอกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะมาเอาคืนตำรวจทั้งโรงพักเมืองกระบี่

มีคนอ๋อนี่ไงเนี่ยเขามาคอมเมนต์ยืดยาวเลย

คลิปของเขาเหมือนกันนะว่าเหมือนรู้จักกับผัวผู้ชายร่างทวม
คนนี้แล้วบอกว่าเออเด็กเนี่ยเคยเจอกันอยู่ตัวกระเปี๊ยกนึง

อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นคนสมาธิสั้นหรือเปล่าใช่ค่ะ